แยกพอเวลาเราพูดคำว่าแยกวัดใจมันจะตามมาด้วยอุบัติเหตุแน่
แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆไปดูค่ะนี่คือที่ร้อยเอ็ดค่ะดูนะคะ
นี่เลย สรุปทั้งหมดสามคันนะถูกไหม
รถเก๋งมาข้ามแยก แล้วรายเดอร์มาทางนู้น
เสร็จแล้วมีรายเดอร์ที่อยู่ฝั่งนี้ก็ถูกกระแทกไปเหมือนกัน

คือไม่มีไฟจราจรด้วยใช่ไหมครับ เนี่ยคุณผู้ชมคะใช่ค่ะ
ไปดูหน่อยแล้วแยกนี้คุณรู้ไหมว่าหกช่องจราจร
คือคือมันค่อนข้างเป็นแยกใหญ่แล้วเขาเรียกกันเลยว่าเป็นแยกวัดใจ
อยู่ที่ถนนริมคลองคูเมืองตัดกับถนนสุริยเดชบำรุงนะคะ
รถเก๋งสีขาวคันนั้นแหละชนรายเดอร์คันแรก
ก่อนที่รายเดอร์ที่ถูกชนจะกระเด็นไปถูกรถของรายเดอร์ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
เป็นอย่างนั้นนะคะอะบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยจริงอยู่แถวโรงพยาบาลร้อยเอ็ดด้วยนะคะ
ผู้บาดเจ็บผู้ชายสองคนอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
ก็คือรายเดอร์นั่นแหละค่ะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก
ส่วนอีกคนนึงก็มีแผลฟกช้ำตามร่างกายนะคะ
กู้ภัยเร่งประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดก็อยู่ใกล้ตรงนั้นพอดี
ก็เขาก็เล่านะรายเดอร์คนที่ถูกกระแทกไปชนนะคะ
เขาบอกจอดรออยู่แยกดีเนี่ยนะก็เห็นเต็มตาเลย
ว่ารถเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็เฉียวมาโดนรถเขาก็ยังดี
ที่เขาไม่ได้เป็นอะไรมากตำรวจก็ไปดูที่จุดเกิดเหตุแล้ว
ก็มีการเก็บภาพหลักฐานลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแหละก็ต้องมีการเชิญตัวคู่กรณีเนี่ย
มาสอบสวนแล้วก็เรื่องของความรับผิดชอบกันต่อไปอีกนะคะ
คือถ้าเอาอย่างนี้นะขวัญมองนะว่าไอ้แยกพวกนี้เอาจริงมันมีเยอะนะคุณคิง
ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะข้ามแยกเราช้าหน่อยไหมดีไหม
เพราะว่ารักษณะแล้วก็คือโอ้โหเขาก็มาเร็วพอสมควร
แล้วเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมคะนี่คืออีกเหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านไปแล้วเมื่อวันที่เก้า
นี่ก็มีอุบัติเหตุแล้วทีเนี้ยประเด็นคือในเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยขนาดนี้
คนในพื้นที่เองเขาก็บอกว่าโอ้โหอุบัติเหตุบ่อยเหลือเกิน
มันต้องแก้ไขยังไงดีอะเนาะยังไงดีมีสัญญาณไฟจราจรไหมดีกว่ากันหรือเปล่า
เพราะว่ารถแต่ละคันก็อยากจะไปทั้งนั้น ครับ